คุณผู้ชมครับจากอุบัติเหตุกลางดึกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับ
มีรถเก๋งมิดซูไปชนกับรถจักรยานยนต์พ่วง
ซึ่งเป็นรถจักรยานยนต์พ่วงเข็นขายผลไม้นะครับ
ปรากฏว่าโอ้โหทำให้คนขับรถจักรยานยนต์พ่วง
ผู้เป็นพ่อเสียชีวิตคาที่
ส่วนตัวภรรยาเองนะครับบาดเจ็บสาหัส

เหตุการณ์นี้มีลูกสาววัยห้าขวบรอดชีวิตมาได้
ตอนนี้นะครับเจ้าหน้าที่กำลังรอเพื่อสืบสวนสอบสวน
ถึงสาเหตุที่คนขับรถเก่งมิดซู
ซึ่งก่อนหน้านี้อ้างว่ามีรถตัดหน้า
ทำให้รถเขาเสียหลักจนมาชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ถนนโรจนะขาเข้าบนสะพานต่างระดับอายุทยา
ก่อนถึงโรงพยาบาลราชธานีกลางดึกคืนวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้คนที่ขายผลไม้ก็คือนายสามารถหวัดวาปีอายุ ยี่สิบสี่ ปีเสียชีวิต
นางสาวชะอำจันละมูลบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา
ส่วนเด็กหญิงสุดาพรจันละมูลลูกสาววัยห้าขวบบาดเจ็บถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
คนขับรถเก่งมิซูก็คือนายสุลักษณ์สุสะสินบาดเจ็บเช่นเดียวกัน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลราชธานี
พันธุ์ตำรวจเอกอนุสรวยาคำภูมิกับการสพพระนครสิทธิยา
เปิดเผยถึงการสืบสวนสอบสวนในคดีนี้
บอกว่าตำรวจได้สอบปากคำคนขับรถเก่งแล้ว
และได้ตรวจวัดแอลกอฮอลไว้เบื้องต้นแล้ว
แต่ยังคงต้องรอให้คนขับรถเก๋งและเด็กหญิงวัยห้าขวบอาการดีขึ้นก่อน
จึงจะสอบปากคำเพิ่มเติมได้
ซึ่งในส่วนของเด็กเองนะครับจะประสานให้เจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ

จากการตรวจที่เกิดเหตุนะครับ
ทิศทางการการเดินของรถทั้งสองคันเนี่ยมาทางเดียวกัน
รถเก๋งตามหลังมานะครับ
ส่วนรายละเอียดที่แท้จริงอีกทีเนี่ย
ยังขาดคำให้การของฝ่ายรถเก๋งซึ่งยังบาดเจ็บอยู่

เราก็สามารถชี้ชัดได้ว่าฝ่ายใดเป็นฝ่ายประมาท

แล้วก็อาการของคู่กรณีที่ได้รับบาดเจ็บด้วยให้ดีขึ้น
เพื่อจะสอบรายละเอียดให้ได้
ว่ามายังไงเหตุเกิดยังไงใครเป็นฝ่ายประมาท
บริเวณนี้ไม่มีกล้องครับไม่มีกล้องครับ
แล้วก็ไม่มีไม่มีกล้องจากจากฝ่ายผู้ที่เห็นเหตุการณ์
หรือว่ารถคันอื่นก็ไม่มีประกอบ
เพราะเป็นเวลากลางคืนสักห้าทุ่มกว่าค่อนข้างดึก

หรือว่ากล้องจากภาพกล้องหน้ารถใดนะครับ
แต่ว่าก่อนหน้านี้มีผู้เห็นเหตุการณ์
ก็ได้ให้ข้อมูลกับทางตำรวจนะครับว่า
เขาขับรถมาจะข้ามสะพานต่างระดับมุ่งหน้าเข้าเมือง
แล้วก็สังเกตเห็นรถยนต์เก๋งมิดซูเนี่ยนะครับ
ขับมาด้วยความเร็วสูงและขับสายไปสายมา
พอถึงจุดเกิดเหตุพุ่งชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

จนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตนะครับ
ส่วนคนขับรถที่ตามมาเนี่ยนะฮะที่เห็นเหตุการณ์นี้นะครับ
ก็บอกว่าเห็นว่ามีเด็กผู้หญิงยืนแล้วก็ได้รับบาดเจ็บเลือดทั่วเหมือนกัน
ได้รีบนำตัวเด็กส่งโรงพยาบาลราชธานีนะครับ

ญาติได้นำศพทั้งสองสามีภรรยาเนี่ยไปทำพิธีทางศาสนาที่บ้านญาติในจังหวัดสุพรรณบุรี บรรยากาศในงานก็เต็มไปด้วยความโศกเศร้าครับ โดยนางสมศรีเพชรนินแม่ของนางสาวชะอำบอกว่าเป็นห่วงหลานๆเพราะว่าลูกสาวเนี่ยมีลูกทั้งหมดสี่
อยากให้ผู้ก่อเหตุได้เดินทางเข้ามาช่วยเหลือดูแล
เพราะถือว่าเสียเสาหลักไปแบบกระทันหันนะครับ
ด้านของนายสุรัตน์สะสุสินพ่อของคนขับรถเก่งมิซู
บอกว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ซึ่งได้เจรจากับทางญาติของผู้เสียชีวิต
แล้วก็ได้มอบเงินช่วยเหลือค่างานศพหนึ่งหมื่นบาท
พร้อมกับเป็นเจ้าภาพงานสวดพระอภิษฐรรมศพหนึ่งคืน
ส่วนลูกชายตอนนี้ยังอยู่ในอาการช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

และพยายามจะบอกเล่าให้ลูกชายรับรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ขณะนี้ลูกชายยังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชธานีนะครับ
เนื่องจากยังมีอาการเจ็บที่หน้าอกและบริเวณท้องน้อยครับ